จากผู้ที่ประสบเหตุอัคคีภัยนะครับ
หนึ่งในผู้ประสบอาคีภัยชุมชนเก่าแก่ย่านธนบุรี
เล่าถึงเหตุการณ์สะเทือนขวัญสะเทือนใจ
วันที่เพลิงเผาบ้านวอดทั้งหลังนะครับ

ทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พระราชทานสิ่งของให้หลังจากเกิดเหตุเพียงไม่กี่วัน
สิ่งของก็ถึงประชาชนอย่างรวดเร็วนะครับ
เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมานะครับโลกโซเชียล
แชร์คลิปบ้านไม้เก่าแก่ในชุมชนสามัคคีวัดใหญ่ศรีสุพรรณ
ย่านธนบุรีกรุงเทพมหานครเกิดอัคคีภัย
ความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับก็อย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละครับ
มีบ้านเรือนเสียหายทั้งหลังเก้าหลังคาเรือน
ไหม้บางส่วนอีกเจ็ดหลังคาเรือนรวมแล้วสิบหกหลังคาเรือน
แล้วก็มีประชาชน ห้าสิบเจ็ด คนได้รับความเดือดร้อน
โชคดีที่ไม่มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เพลิงไหม้ครั้งนี้นะครับ
หลังจากเกิดเหตุการณ์แล้วสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยราษดรที่ได้รับความเดือดร้อน
เมื่อวานนี้ทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรี
ถุงพระราชทานเครื่องนอนเครื่องครัวไปมอบให้แก่ราศดรที่ประสบอัคคีภัย
ณสาราการประเรียนวัดใหญ่ศรีสุพรรณ
ซึ่งองค์คมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ได้พระราชทานสิ่งของมาให้
เพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น
และเป็นขวัญกำลังใจในการดำรงชีวิตครับ
ขณะที่หนึ่งในราศดรที่ถูกไฟไหม้นะครับ
เล่าย้อนถึงเหตุการณ์วันนั้นด้วยน้ำตาครับ
บอกว่าช่วงบ่ายขณะเกิดเหตุนั้น
ตัวเองได้ทำงานอยู่ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจตุรมิตรสัมพันธ์

ปรากฏว่าเพลิงได้ลุกลามขึ้นสูงมาก

ได้แต่โผล่กอดญาติร้องไห้
แล้วก็ต่างให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
ท่ามกลางความสูญเสียที่เพลิง
ยังไม่ทันเห็นน้ำใจของคนไทย

คือพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่ได้พระราชทานสิ่งของเครื่องนอนและเครื่องครัวมาให้
รู้สึกดีใจมากและมีกำลังใจให้กับตนเอง
เป็นกำลังใจอย่างหาที่สุดไม่ได้นะครับ
พร้อมกับครอบครัวที่มีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปครับ
รู้สึกแบบประทับใจมากเลยค่ะ

ไม่คิดเลยก็มีแต่เพื่อนตามตามนี้นะคะที่มา
พอเมื่อวานได้ข่าวว่า พระองค์ส่งตัวแทนมา
มอบถุงพระราชทาน ดีใจมาก
ดีใจมากค่ะปลื้มใจมาก
พระองค์ทรงพระเจริญแบบไม่คิดเลยค่ะ
ว่าจะได้ถุงพระราชทาน
เพราะปกตินี่ดูข่าวจะแบบเห็นข่าวแต่คนอื่น
ไม่คิดว่าตัวเราจะมาเจอเรื่องแบบนี้
แต่ก็สู้ค่ะสู้ไม่ถอยค่ะ

ดีขึ้นคิดว่านะคะ
เราจะต้องแบบว่าเริ่มต้นใหม่ได้คิดอย่างนี้ค่ะ
ขณะที่ทางด้านของเลขานุการชุมชนสามัคคีวัดใหญ่ศรีสุพรรณนะครับ

บอกว่าจากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ประชาชนตื่นตระหนกตกใจ

แต่เมื่อได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทุกคนต่างรู้สึกปราบปลื้มปิติเป็นอย่างมาก
น้ำพระราชฤทัยของพระองค์เปรียบเสมือนพ่อดูแลลูก
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุการณ์เพียงไม่กี่วัน
สิ่งของพระราชทานต่างก็มาถึงมือประชาชนแล้วนะครับ